ส่วนเหตุการณ์นี้ที่บุรีรำค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุสี่สิบ

ไปขอเงินคุณยายวัยแปดสิบเอ็ดปีที่เป็นเพื่อนบ้านกัน
แต่ไปขอเงินเพื่อที่จะไปซื้อเหล้า

กลายเป็นว่าน้องสาวของยายอายุเจ็ดสิบ
มาช่วยคือวิ่งมาเอาเสียมมาช่วย

คือเหมือนเอาเสียมไปแทงเลยอะ

คุณยายจันทร์อายุแปดสิบเอ็ดปีนะคะ

คุณยายอ่อนศรีอายุสี่สิบเจ็ดนะคะ
อายุเจ็ดสิบสี่นะคะขออภัย
น้องสาวของยายจันทร์ ก็ถูกคนร้ายเอาเสียมแทงเหมือนกัน
นี่ค่ะครับแขนซ้ายก็เป็นแผลเวอะหวะนะคะเจ็บทั้งสองคนเลย
แต่ว่ายังเคราะห์ดีนะที่อาการไม่สาหัสนะคะทั้งคู่นะคะ
แต่ก็เนี่ยโอ้โหเย็บไปตั้งสิบเข็มอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน ยายจันกับยายอ่อนศรีเป็นพี่น้องกัน
เขาก็เจ็บทั้งคู่เขาไปแจ้งความนะคะสพบ้านด่าน
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้านชื่อว่านายสุวิทย์อายุสี่สิบสาม
นายสุวิทย์ปิวตะคุค่ะ เป็นเพื่อนบ้านพิการตาข้างซ้ายค่ะ
หลังก่อเหตุก็หนีไปนี่นะคะเขาเมาเหล้าไม่ได้สติ
แล้วก็ไม่รับสารภาพด้วยเขาบอกว่าไหนล่ะหลักฐาน
กว่าจะมีคลิปหลักฐาน ยายจันทร์วัยแปดสิบเอ็ดคนเจ็บบอกว่า
คือก่อนเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ก็นั่งเล่นกันอยู่หน้าบ้าน
อยู่ดีนายสุวิทย์เพื่อนบ้านเมามาเลยเดินเมามาเลย
มาขอเงินซื้อเหล้า ยายจันบอกไม่ให้ไม่มีเงิน
นายสุวิทย์ไม่ยอมโอ้โหอารมณ์ฉุนเฉียวใส่เลยนะคะ
ความมีดที่อยู่ในครัวฟันเขียงจนเขียงพังอะอืม
ยายจันทร์น้องสาวเห็นท่าไม่ดี นี่นะคะก็เดินไป
บ้านยายอ่อนศรีอายุเจ็ดสิบสี่ที่เป็นน้องอะนะห่างออกไปแค่ร้อยเมตร
นายสุวิทย์ไม่ยอมถือไม้วิ่งตามไปฟาดกลางหลัง
ฟาดตามตัวของยายจันทร์ฟาดหลายทีเลยนะคะ
ยายจันเนี่ยล้มลงไปเลยนะคะยายอ่อนศรีน้องสาว
เห็นพี่สาวโดนทำร้ายคว้าเอ่อคว้าเสียมมาจะ
เข้ามาช่วยกลายเป็นว่านายสุวิทย์แย่งเสียมไปได้
แทงเข้าหน้าท้องแต่มันพลาดไปโดนผ้าถุง
แทงซ้ำอีกรอบนึงโดนแขนซ้ายของยายอ่อนศรี
ได้รับบาดเจ็บเนี่ยคุณยายสองพี่น้องเนี่ยเจ็บทั้งคู่
นายสุวิทย์หลังก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ค่ะ มันมาตามเดี๋ยวมันนั่งมาท่านมันตีเอาเลย คือใช้อะไรตี เขาใช้อะไรตีอะไร ค้อน ฮะ เอาค้อนไม้
ฆ่าสิ อืม
ตีตรงไหนแม่ ตีถึงนี่ก้อนที่แหลง เอาไป ทุกวันทุกวัน ก็ล่มนะจะมาถึงใจเนี่ยเจ็บเจ็บไป ล่มล่มจะว่าจะพี
ยายผันหลงถือเสียมไปมันผันญาติเอาเสียม โอ้แย่ง

แย่นเสียมมันก็เอาเสียมสับมา ยายนั่นสามสี่ที
อันมันเถียงกันกับพี่สาวเนาะพี่สาวกับยูเฮียน
บอกพ่อเซ็นดอก พี่สาวสิแลนมาเพิง
บาดนี้มันก็ ค้อนน้ำล่มปีนไปปีนมา
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับแม่ของนายสุวิทย์ผู้ก่อเหตุค่ะ
นางพิงปิวตะคุอายุเจ็ดสิบแล้วนะคะ

แม่ถึงขั้นเอ่ยปากเลยว่าแม่เนี่ยนะทนทุกข์ทรมานกับลูกชายคนนี้มานานมากแล้ว

ย้ายไปอยู่จังหวัดไหนไอ้ลูกชายคนนี้ตามไปด้วยตลอด
ตามไปอย่างเดียวไม่เป็นไรตามไปทำร้ายแม่สิตามไปทำร้ายแม่เป็นประจำ
ประเด็นหลักก็คือจะขอเงินไปซื้อเหล้า
ถ้าไม่ได้เงินก็มาทำร้ายแม่แม่บอกว่าแม่เคยโดนลูกชายบีบคอเกือบตายอะ
โอ้โหแม่บอกเป็นลูกแท้นะต่อให้เป็นลูกนะไม่ไหวแล้ว
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหน่อยช่วยแม่ด้วยช่วยชาวบ้านคนอื่นเขาด้วย
รับบ่ได้เลยจ้ะจะว่าจักปีแล้วจักปีแล้วเผาบ้าน
เผาเฮียนมันเฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเลยว่ะ เอือมละอาแล้วมันก็นำขาดิฉันบ่ได้ คือเอือมละอาแล้ว
คุณผู้ชมคะไม่ได้แล้วนะคะแบบนี้ต้องจับตัวไปดำเนินคดีนะคะ
ตำรวจสพบ้านด่านไปจับได้ค่ะนายสุวิทย์นี่ค่ะ
นายสุวิทย์ปิวตะคุอายุสี่สิบสามแล้วนะ
สภาพคือเมาไม่ได้สติเลย
ไม่รับสารภาพด้วยว่าก่อเหตุ

ไปเอากล้องวงจรปิดที่เป็นหลักฐานมายืนยันสิ

ดูสิคะ

ตอนนี้ก็ยังจำไม่ได้ใช่ไหม ฉายเรื่องก่อน

ใช่ไหม ต้องใช้เหตุการณ์ก่อน
ให้ผมดูก่อนครับ อ๋อคือต้องเปิดกล้องให้

เหล้าไปกี่ขวดครับนี่ กินไปกี่ขวด

ก็ เชื่อใจอยู่เชื่อใจอยู่.
แสดงข่าวตามตามตามที่ตามที่เห็นมาเลย

ข้อหาอื่นเนี่ยเดี๋ยวรอใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ

ปีก่อนก็ทำร้ายแม่หลายครั้งมาก
ครั้งล่าสุดเนี่ยแม่ต่อสู้ขัดขืน
ใช้อาวุธป้องกันตัวทำให้ตาซ้ายบอดมาจนถึงปัจจุบัน
สาเหตุที่ตาซ้ายบอดเพราะทำร้ายแม่
อย่างนี้เรียกญาติเอือมละอานะ
ถ้าไม่มีหลักฐานก็ต้องใช้พยานบุคคล
เพราะว่ามีคนเขายืนยันว่าไปทำร้ายเขาจริงนะครับ